กว่า ห้าหมื่น แชร์แล้วนะคะ
เป็นคลิปที่พลเมืองดีคู่หนึ่ง

เขาถ่ายคลิปลงมาจากห้องที่เขาอยู่อะค่ะ

กำลังทำร้ายผู้หญิงที่เป็นแฟน
ด้วยการลากไปกับพื้นแล้วจับเขาถอดเสื้อผ้าค่ะ

นี่ค่ะนี่คือคลิปนะคะ
แต่ว่าเหตุการณ์นี้ไม่ได้มีแค่คลิปนี้คลิปเดียว

คือสองสาวเนี่ยเธอพักอาศัยอยู่ บนคอนโด แห่งนี้แหละอันนี้คือแยก กันไปเล
ได้ยินเสียงเหมือนผู้ชายผู้หญิงทะเลาะกัน

ปรากฏภาพที่เห็นคือภาพนี้
เหมือนผู้ชายกำลังทำร้ายร่างกายผู้หญิง
ตอนแรกเขาก็ไม่แน่ใจว่าทำร้ายร่างกายหรืออะไร

มันจะมีสีดำปลิวออกมาจากมือผู้ชายเหมือนโยนออกมา

แล้วลากไปกับพื้นตอนนี้คือผู้หญิงคือเสื้อผ้า

เสื้อเขาเสื้อผู้หญิงที่โดนผู้ชายจับถอดไปเมื่อกี้
จังหวะนี้เขาเห็นว่าเออชักไม่ใช่การทะเลาะกันธรรมดาซะ

จนกระทั่งตอนท้ายคลิปที่ผู้หญิงคนที่ถูกทำร้าย

ก็เลยรีบตะโกนเรียกพอบอกวิ่งไปดูหน่อย
นี่นี่นี่รอปภมาแล้ว
พอคนข้างบนก็ตะโกนบอกพี่วิ่งหน่อย
เพราะว่าเขากลัวเป็นห่วงว่าผู้หญิงจะเป็นอะไรหนักไปกว่านี้นะคะ

ไม่เมากันทั้งคู่แยกกันก่อนเถอะ คือตอนนี้ผมไม่ได้อะไรแล้ว ไม่แต่เมื่อกี้
ตอนนี้ก็ขาดสติทั้งคู่ใช้ความรุนแรงนะ อย่าอย่าเหมือนกัน แต่คิดว่าเป็น อย่าทำไม

เออผู้หญิงเขาเป็นแฟนเธอ เฮ้ย ทำอย่าทำพี่เขา เออ มาดิ
บอกให้เงียบนะผมบอกให้เงียบนะ เมื่อกี้เมื่อกี้

แมทแรกระหว่างพลเมืองดีกับผู้ชายที่เป็นแฟน

แยกก่อนแต่ฝ่ายชายเหมือนพยายามเดินเดินเข้ามาประชิดตัวเธอ
แล้วมีการเหมือนยื้อยุดมือกันเล็กน้อยเธอก็ถอยร่นเพราะสู้แรงผู้ชายไม่ไหว
นี่ประมาณว่าจะมาเอาเรื่องว่ามา ยุ่ง อะไร เออเนี่ย มีการ ผลักผลัก

รอปภก็เลยต้องเข้ามาห้ามแล้วเงื้อกระบองขึ้นบอกบอกให้อยู่เฉยไง

โกรธแล้วเธอบอกเธอโกรธแล้วเพราะว่า
ทำแฟนตัวเองพรยังจะเหมือนมาทำเธอด้วยเธอก็เลยโมโหแล้วเตะเข้าไปเลย

ใช่ค่ะแล้วเนี่ยเธอก็แบบโหเหมือนเลือดขึ้นหน้าแล้วอะสู้ไม่ถอยเหมือนกัน
นี่ยกแรกนะคะยังไม่จบเพราะว่าหลังจากนั้น
คือเนี่ยจะมีเพื่อนของพลเมืองดีอีกคนนึงที่เป็นผู้หญิงที่เป็นคนถ่ายคลิป

ใช่ค่ะส่วนแฟนสาวที่ถูกทำร้ายนั่งกองอยู่ที่พื้น
แล้วนี่ก็รอปภนี่นี่เห็นไหมเสื้อเธอยังไม่ได้ใส่เลยนะ

อะไรพี่เงื้อกระบองทำไมมาดิมามาเลยอย่างนี้
เอามือไพ่หลังก็จริงแต่ว่าเดินประชิดตัวประชิดตัวไปเรื่อย
พี่รอปภก็พยายามแบบเออตบไหล่แล้วนะแบบเออใจเย็นอยู่เฉย
เขาบอกแล้วเมื่อกี้พี่ง้างกระบองใส่ผมทำไม
สุดท้ายคุยไปคุยมาท้าแจ้งตำรวจ

แล้วตำรวจก็มาใช่ไหม ตำรวจมาตำรวจก็พยายามมาช่วย
สงบสติอารมณ์กันทุกฝ่ายแต่สุดท้ายเอ้าจะบวกกับตำรวจด้วย

หนูหนูต้องยอมรับ

พี่ผมขอพูดอีกเรื่องหนึ่งนะเขาทำร้ายร่างกายผม

ก็บอกว่าเออคือหนูก็ยอมรับว่าหนูก็ผิดที่ไปทำให้แฟนของหนู
โมโหก็เลยทะเลาะกันรุนแรงแบบนี้อืมแต่ทางฝั่งพลเมืองนี้บอกว่า
ไม่เกี่ยวเรื่องนั้นเรื่องทำร้ายร่างกายมันอีกเหตุการณ์หนึ่ง
ฝ่ายชายก็เดือดอีกด่าพลเมืองดีอีกนี่ฟังเสียงจังหวะตอนนี้หน่อย
ตำรวจเข้ามาห้ามเนี่ย
ทำไมอะบอกให้แยกกันออกไปห่างก่อน
ทำไม ไปสอนอไป ฝากแป๊บนึงเดี๋ยวว่าหนูขึ้นไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนแล้ว มาดิ ได้

ยายามจะไปโรงพักค่ะนี่เห็นไหมบวกตำรวจแล้วเห็นไหม

มาดิ คือบวกทุกคนเลย
คือคู่กรณีหลักเนี่ยกลายเป็นว่าแฟนสาวของชายหนุ่มเสื้อดำคนนี้
บอกไม่เป็นไร ไม่แจ้งความ

มันเริ่มต้นจากหนูกับแฟนมีปัญหากันตอนที่ไปเที่ยวอะไรมา
คือเธอเล่าบอกว่าไปเที่ยวกันใช่ไหม
เที่ยวกันเสร็จปุ๊บมันมีคนเหมือนมันจะมาจีบแฟนนุ่มเธอ

แล้วก็เลยทะเลาะกับแฟนนุ่มทำนองว่าแบบเนี่ย
เธอไปคุยกับเขานู่นนี่นั่นทะเลาะกันมาตลอดทางในรถ

ฝ่ายชายก็เหมือนกับทนมาตลอดทางจนไม่ไหว

แต่ณตรงนี้หญิงสาวที่เป็นแฟนของชายหนุ่มคนนี้

ใครจะไปโรงพักจะไปแจ้งความอะไรกันก็ไป

ผู้หญิงที่เป็นพลเมืองดีคุณมาทำร้ายร่างกายผม

แต่พลเมืองดีผู้หญิงคนนี้บอกว่าอ้าว
เขาก็เข้ามาคุกคามเธอก่อนนี้
เหมือนกันสุดท้ายแล้วก็เลยเนี่ยเป็นเรื่องเป็นราว

แล้วก็เนี่ยพร้อมบวกตำรวจบวกทุกคนไปหมดเลย

พลเมืองดีโพสต์สเตตัสบอกว่า

โทรมาขอให้ลบคลิปที่ลง

คือในคลิปตอนที่เขาเถียงกันอะ

แต่เนี่ยค่ะเธอก็เลยพูดประโยคนี้เอาไว้

ผู้ชายคนนี้ถ้าคุณผู้ชมจำได้ลองย้อนไปดูนะ
ไทยรัฐนิวส์โชว์เราก็เคยเล่าข่าวของเขาไป

ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ มาเลยค่ะ

ว่าไปหลอกขายสินค้าแบรนด์เนมไม่ส่งของบ้างล่ะ
หลอกลงทุนทำธุรกิจร้านสะดวกซื้อ

เสร็จคุยไปคุยมาลักษณะเหมือนจีบกัน

ส่งมาให้เขาแล้วเอาคลิปนั้นแบล็คเมย์ผู้หญิง
แล้วก็ขูดลีดเงินไปเรื่อย

ล่าสุดมาก่อเหตุทำร้ายร่างกายแฟนสาว

เขาก็บอกอุ๊ยคนนี้เพื่อนรู้กิติศัพท์กันดี
ภายนอกดูเหมือนจะดีแต่พอรู้จักกันไปอุ้ยถอยหนีทุกคน

วันนี้เราส่งคุณเนติชาวผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ตรวจสอบเรื่องนี้ที่คอนโดจุดเกิดเหตุหน่อย
นักข่าวก็มากันหลายคนเลยแหละมาเกือบทุกสำนักเลยนะคะ

สายตรวจสอนอดินแดงเขาลงพื้นที่มาตรวจสอบเรื่องที่เกิดขึ้น

เราก็พยายามจะเข้าไปคุยกับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย

เขาบอกว่ารอปภที่เห็นในคลิปเนี่ย

แต่ว่าผมเนี่ยเป็นกะเช้าคนละกะกัน
เพราะฉะนั้นผมตอบไม่ได้ผมไม่รู้เรื่อง ครับ
เอ้าคุณเนติชาวเราก็ไม่ยอมแพ้
โทรหาเจ้าของเฟซบุ๊คต้นเรื่อง

ก็เลยเอ้าโทรหาตำรวจก็แล้วกัน
ตำรวจว่ายังไงลองไปฟังค่ะ
เพราะว่าน้องผู้หญิงคนที่โดนทำร้ายเขาก็บอกเขาเขาไม่เขาไม่
แล้วผู้ชายเขาก็บอกเขาก็ไม่แจ้งผู้หญิงให้ผู้หญิงมาแจ้งเขาก็ไม่แจ้ง ตอน
นี่ค่ะตำรวจก็บอกว่าฝ่ายแฟนสาวก็ยังไม่ได้แจ้งความนะคะ
สุดท้ายช่วงบ่ายสองสาวพลเมืองดีก็คือผู้หญิงคนที่ถ่ายคลิป
แล้วก็ผู้หญิงเสื้อน้ำตาลที่มีเรื่องกันกับฝ่ายผู้ชายที่ทำร้ายแฟนนะคะ
เนี่ยค่ะเธอเปิดรอยแผลให้ดูด้วยนะว่าตามตัวเธอก็มีรอยฟกช้ำ

เธอก็เล่าว่าตอนแรกเธอได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้นานกว่าห้านาที
แล้วก็เห็นเหตุการณ์เนี่ยรอยที่น่าจะเป็นจากการยื้อยุดมือกัน
ที่บีบแขนกันผลักกันไปผลักกันมานะคะ

ใช่เธอก็บอกว่าเนี่ยเธอเองก็บาดเจ็บเหมือนกันนะ

เธอก็เลยตัดสินใจให้รอปภมาดู
ส่วนอีกคนนึงที่เป็นคนถือคลิปเนี่ยเธอบอกว่า
เธอเองเนี่ยก็เป็นคนนึงที่เคยออกมาเรียกร้องเรื่องเฟมินิสต์

เธอก็อยากที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการแสดงให้เห็น
ว่าการทำร้ายผู้หญิงคือสิ่งที่แย่มาก

หรือฝ่ายไหนถูกทำร้ายก็ตามอะมันก็ต้องเข้าไปช่วยเหลือ ตอนแรกหนูเห็นยามเขาง้างแต่เขาไม่แบบ
ทำซะทีหนูกลัวช่วงช่วงช่องว่างอะค่ะเขาจะแอคแท็กกลับมาทำอะไรพวกหนูหนูก็เลยแบบว่าทำไปก่อนแล้วพยายามพาเขาออกไปไกลจากผู้หญิงไม่ให้แบบ ไม่ให้เข้ามาอีกเพราะไม่รู้ว่าเขาจะ
ทำอะไรอีกขณะที่มีคนอยู่เขาก็ยังไม่หยุดอะค่ะ

แล้วก็ค่อนข้างแบบหัวเคยหัวรุนแรงบ้าง

แต่ก็ยังสนับสนุนเฟมินิสต์อย่างมาก

ถ้ามันทำให้ความเป็นเฟรมินิสต์ของเรา

ทำให้ผู้ชายรับรู้ว่าถ้าคุณทำร้ายผู้หญิง

หนูต้องการให้ผู้ชายรับรู้ในจุดนี้
เพราะว่าโดยทางกายภาพแล้วคุณมีกำลังมากกว่าเรา
แล้วคุณก็ไม่ควรทำร้ายเพราะว่า

ใช่ค่ะคุณไม่ควรใช้ความแข็งแรงกว่ามาทำร้ายเรา อืม คือยังไง ยังไงก็แล้วแต่เนี่ย คือคุณก็ไม่ควรใช้ความรุนแรง นี่ค่ะ ล่าสุด อืม
ใช่ไหมเป็นผู้ชายด้วยอย่างที่เธอบอก มันไม่ได้จริงๆนะคะเรื่องการใช้ความรุนแรงจากฝ่ายไหนมันก็ผิดกฎหมายทั้งนั้น แต่ล่าสุดฝั่งฝ่ายชายอะค่ะฝั่งแฟนหนุ่มอะนะเสื้อสีดำเนี่ย ครับ ครับ
เขาบอกว่าเขาจะฟ้องพลเมืองดีทั้งสองคนนะคะ

พรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล

ในเฟซบุ๊คคือในทีวีเราเบลอหน้าเนอะ
เอแต่ว่าในเฟซบุ๊คที่พลเมืองดีลงเนี่ย

ก็คือจะเห็นหน้าทั้งผู้ชายทั้งพลเมืองดี

ทนายโนบินะครับท่านผู้ชมครับ
ทนายโนบิบอกว่าวันนี้มาเป็นคนกลางนะ
เพื่อช่วยเจรจากลายเกลี่ยทางคดีนะครับ

เพราะหากเกิดเหตุแล้วเห็นคน

ความจริงคนคนนั้นก็อาจจะมีความผิดตามมาได้นะ

ฝั่งพลเมืองดี
ไปทำร้ายร่างกายชายหนุ่มคนนั้น

สาเหตุตรงนั้นเนี่ยเกิดจากอะไร
มีการเข้ามายั่วยุก่อนไหม

ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องอยู่ที่พยานหลักฐานและว่าเจตนา
ว่าบุคคลเนี่ยมีเจตนาที่กระทำความผิดแบบนั้นไหม
กฎหมายไม่ได้บอกว่าการกระทำตรงนั้นแล้วจะเป็นความผิดเลย
ดังนั้นก็ต้องมาดูว่าเหตุผลที่น้องเขาทำไปเนี่ย

ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้อง
หากว่าทางคู่กรณีเขาอยากจะมาส่งดำเนินคดี
ก็เป็นสิทธิ์ของเขานะครับตอนนั้นก็ดำเนินคดีมา
แต่ว่าท้ายที่สุดผลจะเป็นอย่างไร
ผมเชื่อว่ากระบวนการยุติธรรมเนี่ยจะให้ความเป็นธรรม
ซึ่งวันนี้นะคะก็เห็นว่ามีการติดต่อไปทางฝั่งคู่กรณี
เพื่อจะขอพูดคุยด้วยแต่ยังไม่ได้ข้อสรุป
ค่ะ หลังจากนี้บอกว่าพร้อมจะไกลเกลี่ยหาข้อสรุป

ทางเธอแล้วก็ทีมทนายก็ทางทนายโนบิกับทีมทนาย
ก็พร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือด้วยนะคะ
คือไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่เนี่ยผมก็
ไม่อยากให้เหตุการณ์นี้มันจะกลายเป็นว่า
โอ้รู้อย่างนี้ไม่ไปช่วยดีกว่า
ใช่หลายคนคอมเมนต์มาแบบนั้นเหมือนกันนะ
โอ้โหอย่างนี้ขออนุญาตนะใช้คำแบบที่เขาพูดแล้วกันเนอะ
โอ้โหแบบนี้พลเมืองดีก็สุนัขเลยสิ
แล้วพอไปช่วยมีคดีความตามมาอีกอย่างนี้
แต่ว่าไม่ได้นะฮะเราอย่างน้อยเราก็ต้อง
คือผมว่าเชื่อว่าทั้งสองคนทำถูกแล้วที่ไปช่วย

เพราะไม่งั้นไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นกับผู้หญิงคนนั้นเหมือนกันนะ
คือเราเป็นเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเห็นคนถูกทำร้ายเนี่ย

เอาตามกำลังที่จะทำได้หรือถ้าไม่ไหวจริงก็โทรแจ้งตำรวจ
อ่าส่วนอะไรจะมากไปน้อยไปอะไรยังไงก็
ทนายโนบิอย่างที่เขาบอกก็ต้องว่าไปตามกระบวนการ